กรณีของแอดมินเพจดังที่เอาเรื่องของหลวงพ่อแดงนะฮะ
ทีนี้เป็นเรื่องเป็นราวออกมาแอดมินเพจก็ออกมาขอโทษแล้วเรียบร้อย
แต่ทีนี้คนเมืองเพชรเขาบอกว่านี่ถ้าขอโทษก็จะพร้อมรับการขอโทษ
แต่ทางที่ดีที่สุดมากราบขอขมาหลวงพ่อหน่อยดีไหมนะครับ
มากราบขอขมาต่อหน้าสรีระของหลวงพ่อแดงหน่อยนะครับ
เท้าความดราม่ากันสักนิดหนึ่งนะฮะเกิดจากเพจเฟซบุ๊คชื่อว่าตั๋วร้อนเวอร์ไว
นำรูปภาพของเหรียญหลวงพ่อแดงอดีตท่านเจ้าอาวาสวัดเขาบันไดอิฐ
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีซึ่งจริงท่านเป็นพระเกจิชื่อดัง
แล้วก็เป็นที่เคารพรักศรัทธาของชาวจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลจากนั้นโอ้โหทัวร์ไปไหนคุณ

จอยกันอยู่หลายคันหลายวันนะฮะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาจากคนที่ศรัทธาหลวงพ่อแดง
บอกว่าโอ้โหคุณไม่รู้จักหลวงพ่อแดงเหรอท่านเป็นเกจิดังนะ
แล้วอยู่คุณเอาไปเปรียบเทียบกับตัวละครหน้าตาแปลกประหลาดอะไรแบบนี้
เพราะว่าตอนแรกนะทางเพจเองเขาก็ไม่ได้ดูมีท่าทีจะขอโทษนะ

แบบแล้วยังไงล่ะอะไรประมาณนี้ค่ะแต่แบบคนก็เข้าไปถล่มเยอะมากอะคุณ
เขาก็โต้กลับเหมือนกันไอ้พวกที่จ้องจะดราม่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็โต้กลับกันเยอะนะฮะแต่ทีนี้คนอื่นเขาบอกมันกระทบจิตใจ
โดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อแดงที่เคารพสัทธาต่อหลวงพ่อนะฮะ
ก็อยากให้ทางเพจลบรูปออกและออกมาขอโทษ
ล่าสุดนะเพจตั๋วร้อนเวอร์ไวได้ออกมาโพสต์ขอโทษใจความสรุปนะฮะ
บอกว่าไม่ได้มีเจตนาลบหลู่กระทำไปด้วยความไม่รู้
ตั้งแต่โพสต์ไปก็โดนบรรดาลูกศิษย์ท่านโทรมาข่มขู่ด่าทอทั้งวันทั้งคืน
ไปค้นหาข้อมูลว่าหลวงพ่อท่านเป็นใคร
ก็พบว่าท่านเป็นพระที่ดีมากทำคุณงามความดีไว้มากมาย

ผมจึงอยากขอโทษต่อกรณีความไม่รู้ไม่คิดหน้าคิดหลังของผมในครั้งนี้
ขอโทษลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาหลวงพ่อแดง

และผมจะได้ทราบไว้ว่าไม่ควรเล่นกับศรัทธาของใครแบบนี้อีก
นี่ล่าสุดนะในฝั่งของเพจนะครับ
ทีนี้วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่
ไปพูดคุยกับคนที่เคารพสัทธาหลวงพ่อแดง
โดยเฉพาะชาวเพชรบุรีนะครับ

โอ้โหโกรธมากคุณ
แต่เมื่อรู้ว่าเขาทำผิดและขอโทษ

คนเพชรเป็นคนใจนักเลงพอก็ยินดีจะให้อภัย
แต่การโพสต์ขอโทษด้วยข้อความอาจจะไม่ได้แสดงถึงความรู้สึกที่จริงใจหรือเปล่า
ดังนั้นอยากให้มาฮะมากราบขอขมาสรีระหลวงพ่อแดงที่วัดเขาบันไดอิฐ
แล้วก็นำภาพการมากราบขอขมาลงเพจให้คนเพชรแล้วก็คนที่ศรัทธาหลวงพ่อแดงได้รับรู้ด้วยนะครับ
ส่วนคนนี้ฮะประธานชมรมพระเครื่องจังหวัดเพชรบุรีนะฮะพี่เอกชัยอังกินันนะครับ
ที่อยากให้แอดมินเพจตัวร้อนเวอร์ไวน์มากราบขอขมาต่อหน้าสรีระสังขารของหลวงพ่อแดงเหมือนกัน
และคนเมืองเพชรก็พร้อมจะให้อภัยนะฮะ
ก็ขอแนะนำนะ ว่าถ้ามีความจริงใจ และจริงจังที่จะขอโทษครับ
ก็ขอแนะนำให้มากราบสรีระท่าน
ส่วนคนเพชรบุรี เมื่อออกมาขอโทษแล้ว ผมคิดว่าตามสเต็ปของคนเพชรนะครับ คงจะไม่มีอะไรครับ

เขาจะขอโทษด้วยความไม่รู้
หรือว่าเขารู้แล้วเขาแค่ตัว

พวกเราก็คนเพชรอะส่วนมากเขาใจนักเลงอะกราบขอโทษก็ก็ ก็โอเค ตอนนี้สรีระท่านยังอยู่ของหลวงพ่อแดงท่านยังอยู่ มาสิ มาที่วัด แล้วก็มากราบ ขอโทษกราบขออภัย เออเนี่ยนะครับความคืบหน้าเนี่ยผมก็เข้าไปดูนะคุณใน
ตั๋วร้อนเวอร์ไวนะฮะก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตข้อมูลอะไรออกมานะครับนอกจากอัปเดตเรื่องของการ
ที่กราบขอโทษลูกศิษย์ลูกหาของ

ไว้อย่างที่ผมอ่านโพสต์ให้ฟังนะฮะก็ต้องดูท่าทีกันต่อนะครับว่าแอดมินเพจตัวร้อนเวอร์ไวเนี่ยจะไป